พระเอกหนุ่มเข้มกันบ้างดีกว่า
เข้มจริงทั้งมาสเข้มแล้วก็ชื่อเข้มหัสวีด้วย

หลังจากที่ไปช่วยงานบวชพระยูโร
อยู่ไปเลยที่อุดรเนี่ยสามวันติด

หนุ่มเข้มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าตอนนี้เริ่มคิดวางแผนบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่บ้างแล้ว
แต่รอเคลียร์งานก่อนค่ะเพราะว่ายิ่งได้มาเห็นพระยูโรไง
ตั้งใจขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะเห็นความตั้งใจของพระยูโร
ทำให้เข้มเนี่ยอยากบวชเหมือนกันแต่จะได้เลิกดีตอนไหนเนี่ยจะรีบแจ้งให้แฟนๆได้รับทราบกันนะคะ
ส่วนงานแสดงตอนนี้ละครฟอร์มยักษ์ลมพัดผ่านดาว
เข้มเนี่ยเล่นกับพี่อ้ำพัชราภาพี่ติ๊กเจษฎาพร
โอ้โห มีแต่ซุปตาเลยทั้งนั้นเลย นะ โอ้ นะคะ แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะเปิดตัวเรื่องใหม่เร็วๆนี้ด้วย จริง เรื่องนี้ฟอร์มยักษ์ มาก
งานเขาชุกเนาะงานเขาแน่นเนาะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ

ก็ถ้าเกิดทุกอย่างพร้อมทุกอย่างลงตัวมากกว่านี้ก็คงจะได้บวชครับ
จริงก็มีอยากจะบวชอยู่

ก็อีกเรื่องหนึ่งเมืองแก้วครับเมืองแก้วก็กำลังดำเนินในการทำ
ก็ขอให้แบบปังแล้วกันเนาะคุณผู้ชม
ส่วนที่โซเชียลเขาแห่แชร์ภาพหนุ่มเข้มเนี่ย
เขาชอบไปร่วมกวนกับลูกทุ่งสุดฮอตเลยอย่างคุณก้องห้วยไร่

บ้านเดียวกันเลยมานั่งซอยจู้กัน

ใช่เออคุณผู้ชมเข้มเนี่ยก็เคยส่งทีมฟุตบอลไปเตะที่
ห้วยไร่อีลีน่านั่นแหละค่ะที่จังหวัดสกลนคร
ก่อนจะได้มาเจอกันในงานคอนเสิร์ตที่พัทยา
ก็เลยพูดคุยกันมันถูกอกถูกใจ
ผู้บ่าวอีสานคือกันค่ะคุณผู้ชม

มันเกิดขึ้นเร็วมากคือผมส่งทีมตัวเองไปเตะบอลที่ห้วยไร่อีลีน่า
เมื่อก่อนเมื่อนานเมื่อสองสามปีครับผมก็อยู่ในระแวกอำเภอใกล้บ้านเขา
เขาก็เลยแบบได้คุยกันเรื่อยตามภาษาคนแบบบ้านเดียวกัน
พอคุยไปคุยมาถูกใจกันถูกคอกันยาวเลยทีนี้ครับ

จักครับครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไร
ถ้าเกิดว่ามันจะมีโปรเจกต์มีอะไรมันก็คงมี ในอนาคตไป
โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวงานบวชงานละครก็ติดตามกันไปนะคะ

ผู้บ่าวอีสานคือกันบอกต้องเกรงใจกันมันสนิทกันอยู่แล้ว
นี่เห็นบอกว่าต้นปีหน้าที่คุณก้องห้วยไร่จะมีคอนเสิร์ตคุณเข้มจะไปขึ้นด้วยนะ